ผู้เสียชีวิตคือนายบุญรอดทุศิตาอายุสามสิบแปดปีค่ะ
เป็นหัวหน้ากองถ่ายบริษัทสามเสียนจำกัด
เขาขับรถเก๋งไปเสียหลักพุ่งชนหัวจ่ายน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันปตทถนนปฐุมธานีลาดหลุมแก้ว
มุ่งหน้านพวงในจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายเนี่ยคือนายสิริวัตรศรีพันธ์
แล้วก็นายพนากรรอดขวัญค่ะทั้งสองคนเป็นคนงานนะคะ
ซึ่งกู้ภัยก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีเรียบร้อยแล้ว
สำหรับสาเหตุของการเสียหลักครั้งนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
จะต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็รอสอบถามผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนก่อน
จึงจะสามารถหาสาเหตุที่แท้จริงได้ค่ะ